คุณผู้ชมครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีนักวิจัยจากนักวิทยาศาสตร์ที่ชี้ว่า
ของเราถูกอุกบาทชนบ่อยขึ้นเมื่อเทียบกับในอดีตนะครับ
วิจัยชิ้นนี้ทำให้หลายคนกำลังกังวลว่าเรื่องของอุกาบาทชนโลก
จนทำให้โลกถึงการอวสารเหมือนกับที่เราชมในภาพยนตร์นั้นจะเป็นจริงหรือไม่
ซึ่งงานวิจัยที่ออกมาในครั้งนี้แนวโน้มจะเป็นจริงมากน้อยขนาดไหน

ซึ่งสะท้อนภาพความน่ากลัวในวันที่โลกถูกคุกคามจากอุกาบาทขนาดยักษ์
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นหนึ่งในภาพยนตร์หลายเรื่องที่พูดถึงมหันตภัยจากอุกาบาต
ที่จะนำมาซึ่งจุดจบของโลก
และนี่คือภาพที่สร้างจากความเป็นจริง
เป็นกราฟิกที่แสดงให้เห็นอุกาบาทที่ตกลงมาอย่างโลกย้อนหลัง
ในช่วงกว่า หนึ่งพัน ล้านปีที่ผ่านมา
ซึ่งทีมนักวิทยาศาสตร์บอกว่า
เผชิญอุกาบาทมากขึ้นเมื่อเทียบกับอดีต
งานวิจัยที่นำโดยวิลเล่มบอสเต้
สรุปว่าในช่วง สองร้อยเก้าสิบ ล้านปีที่ผ่านมา
มีอุกบาทตกลงมายังโลกราว สองร้อยหกสิบ ลูก
มากกว่าช่วงเจ็ดร้อยล้านปีก่อนหน้าถึงกว่าสองเท่าตัว
แต่ข้อสรุปทางวิทยาศาสตร์ที่ชี้ว่า
อุกาบาทตกลงมายังโลกมากขึ้น
จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงว่าโลกจะถึงการอวสารเพราะอุกาบาทหรือไม่
เมื่อ หก ปีที่แล้วที่รัสเซีย
เกิดปรากฏการณ์อุกบาทตกที่กลายเป็นข่าวไปทั่วโลก
เนื่องจากมีผู้จับภาพนาทีอุกบาทกำลังตกจากฟ้าได้
เหตุการณ์ในวันนั้นทำให้อาคารเสียหาย

โดยมีรายงานชาวบ้านบาดเจ็บเล็กน้อยจากกระจกบาด
ผู้อำนวยการศูนย์อวกาศศึกษาบอกว่า
ความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นผลจากอุกาบาทขนาดเล็ก
ซึ่งถ้าอุกกาบาตขนาดใหญ่กว่านี้ ความเสียหายก็อาจรุนแรงขึ้น For example, just a few years ago, a very small body, maybe about twenty meters in size, broke up over the city of Chelyabinsk in Russia. It shattered windows.
Be quite enormous. Okay. Fortunately, the odds of that happening are fairly low, but they're not zero, and that's why uh, it's important to be able to find these objects. นักวิทยาศาสตร์ประเมินว่า
โลกของเรากำลังอยู่ในช่วงอายุเดียวกับที่
ตอนนี้อุกาบาทที่เสี่ยงจะตกสู่โลก
และสร้างความเสียหายรุนแรงที่สุด
คืออุกบาทขนาดกว้าง หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร
อาจเฉียดโลกในอีก แปดร้อยหกสิบเอ็ด ปีข้างหน้า

มีโอกาส เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่ชนโลก
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน